ดูเรื่องนี้ดีกว่าที่ฉันจะพาไปดูอภินิหารหลวงปู่เข็ม

ก้าวต่อไปเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ค่ะ เป็นลูกศิษย์ ก้นกุฏิของหลวงปู่เข็มนะครับ โอ้โหศักดิ์โอ้โหน่าเลื่อมใสครับ

คือคือเดินบนน้ำได้ศักดิ์สิทธิอีหลีว่ะ
อว่าหนักจริงว่าอย่างนี้

สักพักนึงมันฮาตรงเสียงคนหัวเราะนี่แหละ

แล้วเขาเดินได้ยังไงเอาจริงเดินมาได้ไกลมากเลยนะ
หลายคนบอกว่าอันนี้คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอาจารย์หนุ่ยวัดร่องหนค่ะ

นี่แหละ เขาถึงว่า กันว่าก้าว แรกนั้น สำคัญ นี่เป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของ

ไปต่อยังไงล่ะเนี่ย คิดนานไหม ไม่เป็นไร